คุณผู้ชมคะต่างประเทศมีเหตุการณ์หนักเกิดขึ้น
สองประเทศสองที่ด้วยกันนะคะที่แรกโซมาเลียค่ะ
เป็นกลุ่มนักรบอัลชาบับเครือข่ายของอัลกออิดะนะคะ
ที่ก่อเหตุโจมตีโรงแรมชื่อดังกลางเมือง
เหตุการณ์ที่นี่ผู้เสียชีวิต สิบห้า คนด้วยกันค่ะ
ส่วนที่สหรัฐอเมริกาเป็นเหตุยิงกันภายในมหาวิทยาลัยในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ
ทางมหาวิทยาลัยต้องประกาศปิดการเรียนการสอนตลอดทั้งวัน
แล้วก็เข้าเคลียร์พื้นที่อย่างเร่งด่วนค่ะ
ซึ่งก็อยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียในนครลอสแอนเจลิส มีผู้เสียชีวิต สอง คนด้วยกัน เป็นชายนะคะ ถูกพบศพอยู่ภายในอาคารวิศวกรรมของมหาวิทยาลัย หลังเกิดเหตุเนี่ยมีตำรวจอย่างน้อยกว่า สองร้อย
ไปยังจุดเกิดเหตุแล้วก็สั่งอพยพนักศึกษาและเจ้าหน้าที่ออกจากมหาวิทยาลัยทั้งหมด
สั่งปิดการเข้าออกมหาวิทยาลัยเป็นเวลากว่าสองชั่วโมง
แล้วก็ประกาศยกเลิกการเรียนการสอนตลอดทั้งวันค่ะ
โดยผู้บัญชาการตำรวจแคลิฟอร์เนียบอกว่า
เบื้องต้นเชื่อว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมและฆ่าตัวตาย
ซึ่งหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือน่าจะเป็นมือปืนนั่นแหละค่ะ
ส่วนตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายแล้วคือถูกควบคุมได้หมดแล้วนะคะ
โดยทราบชื่อผู้เสียชีวิตแล้วนะคะเป็น
สอนทางด้านวิศวกรรมยานอวกาศและวิศวกรรมเครื่องกลนะคะ
รายละเอียดของมือปืนยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าเป็นใครชื่ออะไร
แต่เพื่อนผู้เห็นเหตุการณ์นักศึกษาในมหาวิทยาลัยเล่าให้ฟังว่า
ศาสตราจารย์คนนี้เนี่ยถูกยิงโดยนักเรียน
ซึ่งนักเรียนคนนั้นก็ยิงตัวตายไปแล้วนะคะ
โดยสาเหตุมาจากเกรดที่ไม่ดี
แล้วก็จะมีวันจบการศึกษาก็คือในวันศุกร์หน้า
ก็คือคณะวิศวกรรมที่เขาเกิดปัญหาที่มีการยิงกันเนี่ยนะคะ
เขาจะมีการแบบดินเนอร์กันรับประทานอาหารข้ามกันในคืนวันพระฤหัสบดี
ก็คือคืนวันถัดไปนี่เองแต่ก็มาเกิดเหตุนี้ก่อน
ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยก็ปิดการเรียนการสอน

เปิดคณะอื่นยกเว้นวิศวกรรม
วิศวกรรมจะไปเปิดนู่นวันจันทร์หน้านะคะ
ส่วนอีกสถานที่หนึ่งค่ะที่โซมาเลียคุณผู้ชม
เป็นเหตุระเบิดรถยนต์ฆ่าตัวตายนะคะ
ตามด้วยมือปืนกลุ่มอัลชาบับค่ะที่บุกเข้ากราดยิงในโรงแรม
ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตตอนนี้อย่างน้อยอยู่ที่ สิบห้า คน
บาดเจ็บประมาณ ยี่สิบ คน โดยโรงแรมนี้ตั้งอยู่บนถนนมาคาอัลมุคาราม ซึ่งย่านนี้เต็มไปด้วยโรงแรม ร้านอาหารแล้วก็ธนาคารค่ะ นับเป็น
กลางของกรุงโมกาดิชเลยนะคะ ซึ่งหลังเกิดเหตุกลุ่มอัลชาบับที่เป็นเครือข่ายของอัลกออิดะในโซมาเลีย
ก็ออกมาแอบระบุแล้วนะคะว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุเอง

อัลชาบับก็เพิ่งที่จะก่อเหตุระเบิดรถยนต์โจมตีย่านนี้ไป
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบเจ็ด คนค่ะ